ไปดูเรื่องของพิธีกรรมสำคัญเรื่องนี้กันบ้าง

เป็นพิธีกรรมสำคัญของชาวโนรานะคะ
นั่นก็คือพิธีโนราโรงครู
เขาจะคัดเลือกคนที่มาเป็นโนรา
ทำแบบไหนเลือกใครไว้ไปดูกันหน่อยค่ะ
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลท่าแคจังหวัดพัทลุง
ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือพิธีกรรมที่เรียกว่าโนราโรงครู

ทรงตาหลวงครูของครูโนรานั่นเองนะคะ

ก็คือก่อนหน้าวันรำมโนราเนี่ย

ซึ่งเป็นตาของหนุ่มร่างทรงคนใหม่เนี่ย
ป่วยเข้าโรงพยาบาล
ทำให้จะต้องหาเชื้อตาหลวงครูคนใหม่มาทดแทนค่ะ

ไม่อย่างนั้นเนี่ยงานวันรำมโนราเนี่ยจะเริ่มไม่ได้
ทีนี้ผู้หญิงที่เป็นตาพรานเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะ
กล่าวด้วยน้ำตาว่าหลานหลานชายคนนี้แหละถูกเลือกไว้แล้ว
แม้เดิมเนี่ยไม่เคยมีองค์มาก่อนก็ตามนะคะ
แต่เมื่อถูกรับเลือกให้เป็นร่างทรงตาหลวงคนต่อไป
ก็ต้องรับถูกไหมคะต้องรับเชื้อนี้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้เป็นเพียงร่างแทนคนทรงเก่าก่อนเท่านั้น
ที่เขาป่วยไงก็รับหน้าที่นี้แทนไปก่อน
จะไม่มีการส่งต่อจนกว่าคนทรงเดิมจะสิ้นใจไป
ก็คือถ่ายทอดกันไปทีละคน
เนี่ยค่ะตาหลวงที่เป็นตาพานผู้หญิงนี่นะคะพูดเอาไว้
นะคะถือว่านี่เป็นพิธีกรรมที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นการประกาศให้ลูกหลานทุกคนรับทราบว่า
ตาหลวงคนต่อไปคือผู้ชายคนนี้เนี่ยค่ะ
เสื้อขาวเนี่ยนะคะหรือถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อ
เป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์นะที่พ่อแม่พี่น้องชาวใต้โดยเฉพาะชาวที่
ชาวที่นับถือมโนรานะคะรำมโนราลูกหลานต่างเนี่ยนะคะ
เคารพนับถือซึ่งปัจจุบันว่ากันว่าก็ไม่ได้หาดูได้ง่ายแล้วนะคะ